อยู่ดีก็มา ออกกฎหมายอย่างนี้ได้ยังไง
เมื่อสื่อถูกควบคุมเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า
ประชาชนไม่สามารถที่จะ แสดงอะไรได้ด้วย
ไม่ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารอะไรต่าง
ไอ้จริยธรรมมาตรฐานวิชาชีพเนี่ยมันอยู่ที่ใจ

โปรดติดตามตอนต่อไป